เป็นภาพถ่ายแสงเหนือแสงใต้ที่สวยงามนะครับ
เขาถ่ายภาพเหล่านี้มาจากอวกาศนะครับ
ไปดูความคมชัดของภาพแสงเหนือแสงใต้การที่ถ่ายจากอวกาศนี้นะครับ

ของสถานีอวกาศนานาชาติและเห็นแสงแบบนี้ครับ
โอ้โห สวยงามมากนะครับ
เป็นแสงเหนือแสงใต้จากวิถีโคจรของสถานี
จึงได้ถ่ายวีดีโอเหล่านี้เก็บไว้ครับ

แล้วก็ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ในระยะเวลาอันสั้น

และการหมุนรอบตัวเองของโลกอย่างรวดเร็ว
แถมยังเห็นความละเอียดของแสงสลัว
ที่ส่องผ่านซีกโลกที่อยู่ในช่วงเวลากลางคืน
เหนือแสงใต้เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ

ตามเส้นสนามแม่เหล็กโลกมาสู่บรรยากาศชั้นบน
ก็จะทำให้สวยงามแบบที่เห็นนี้นะครับ

และที่สำคัญถ่ายจากอวกาศ
คนธรรมดาถ่ายไม่ได้แน่นอนนะฮะแต่ว่าเราได้เห็นแน่นอนนะครับ